ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเร่งซ่อมปิดช่องคันดินของ
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนะฮะ

และตอนนี้น้ำก็ยังทะลักนะครับ
ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนอยู่
แม้ว่าจะมีปริมาณลดลงบ้างก็ตาม
เขาบอกว่าไอ้อุดรูนี้เจ็ดวันน่าจะเสร็จ
สถานการณ์น้ำในอ่างลำเชียงไกรตอนล่างนะครับ
ตะบนบันลังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ที่น้ำมันล้นสปริเวย์นะครับ
แล้วก็ไหลข้ามทำนบดินชั่วคราว
บริเวณบ่อก่อสร้างงานปรับปรุงทางระบายน้ำล้น
แล้วก็เกิดการกัดซ้อบริเวณฝั่งขวาของอาคาร
บังคับน้ำที่ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ทำให้น้ำปริมาณมหาศาลไหลเข้าทั่วบ้านเรือนของประชาชน
ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่เร่งปิดกั้นทางน้ำนะครับ
โดยพยายามขนดินไปถมไปถมไปถมนะฮะ
ปิดช่องที่มันถูกกัดซ่อรูนี้
คาดว่าเจ็ดวันน่าจะเสร็จนะครับ
หวังจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะครับ
พื้นที่ตอนล่างของอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะครับ
น้ำทะลักเข้าท่วมเป็นบริเวณกว้างครับ

ตะบนกำปังตะบนสำโรงตะบนบันลังตะบนโคกสูงนะฮะ

น้ำปริมาณมหาศาลอย่างที่ผมนำเรียนไปหลากเข้าท่วมทุ่งนานะครับ
บ้านเรือนเป็นบริเวณกว้างโอ้โหดูสิ

มันเป็นน้ำเจิงไปหมดพี่ต้นเจิงไปสุดลูกหูลูกตา

นะครับเหมือนบ้านเนี่ยอยู่กับทะเลสาบยังไงอย่างนั้น
โดยเฉพาะนะครับที่บ้านลำเชิงไกร
คือถ้าหมู่บ้านหรือชุมชนเนี่ยนะฮะชื่อลำเชิงไกล
ถ้าอ่างเก็บน้ำเนี่ยเรียกรำเชียงไกล
มีบ้านเรือนถูกน้ำทั่วหมู่บ้านนะครับ
หลังคาเรือนระดับน้ำลึกโอ้โห
นี่นี่เบาลงแล้วเหรอสองเมตรอยู่เลยล่ะเจ้าพระคุณ

เออนี่นะท่วมบางหลังท่วมมิดหลังคา
ถือว่าน้ำท่วมน้ำท่วมครั้งนี้นะครับหนักสุดในรอบห้าสิบปี
หนักกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยซ้ำไป